มาดูอีกหนึ่งกรณีก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอแท็กซี่คนดี
ซี่คนดีก็คือแท็กซี่ที่ไปเจอเงินของผู้โดยสารที่ลืมไว้ในรถ
ไปเจอสิ่งของของผู้โดยสารที่อยู่ในรถแล้วก็เอาส่งคืน
แต่ว่ามีบางกรณีที่เขาไม่ส่งคืน
เป็นแท็กซี่นะคะซึ่งเก็บเงินและก็ทรัพย์สินมูลค่าเกือบสองแสนบาทของนักท่องเที่ยวด้วย
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเป็นชาวไต้หวันเขาลืมไว้ในแท็กซี่แต่ไม่ส่งคืน
ตำรวจตามไปได้สิคะไปจับได้ถึงห้องพักเลยนะคะ
สอบสวนเขาอ้างบอกว่าไม่รู้จะเอาไปคืนยังไง
ขับรถออกไปแล้วเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เบอร์ก็ไม่มีจะติดต่อยังไงจะคืนยังไง
เขาบอกแบบนี้อ้างกับตำรวจแบบนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดบริเวณที่กดบัตรคิว
และจุดจอดรถแท็กซี่สาธารณะ
ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ

อันนี้ไม่ยากไม่ได้โบกตามท้องถนนนะ
สามารถจับภาพนักกีฬาฮอกกี้ชาวไต้หวันสองคนเอาไว้ได้นะคะ
ขณะที่เขาทั้งสองคนกำลังกดบัตรคิวเรียกรถแท็กซี่
และภาพนี้แหละค่ะเป็นภาพสำคัญเป็นหลักฐานสำคัญ
เอาไปแจ้งความกับตำรวจสพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ร่วมกับใบสลิปบัตรคิวรถแท็กซี่สาธารณะ
ที่ผู้เสียหายเรียกใช้บริการรถแท็กซี่สาธารณะจากสุวรรณภูมิ
ไปส่งที่โรงแรมอยู่แถวห้วยขวาง
และกระเป๋าสัมภาระภายในก็มีทรัพย์สินหลายอย่างนะคะ
กระเป๋าแบรนด์เนมมีเงินสดสกุลต่างรวมทั้งทรัพย์สินอื่น
รวมแล้วประมาณสองแสนบาทติดท้ายรถแท็กซี่ไปด้วย
และก็ยังไม่ได้รับการติดต่อแจ้งจะคืนทรัพย์สินเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็ข้อมูลของสลิปบัตรคิวเรียกรถแท็กซี่
ซึ่งข้อมูลทุกอย่างชัดเจนก็คือเขาระบุวันเวลา
ช่องจอดรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนรถ
เอามาติดตามผู้ขับขี่รถแท็กซี่ดังกล่าวจนกระทั่งไปตามเจอ
ก็คือนายคัมภีร์หงษะคู นำตัวมาสอบปากคำ
ประคำเบื้องต้นเจ้าตัวยังให้การไม่รู้ไม่เห็น

รวมถึงผู้เสียหายชี้ภาพถ่ายใบหน้าของคนขับได้ชัดเจน
จำนวนต่อหลักฐานค่ะยอมรับ บอกว่าเก็บกระเป๋าสัมภาระไปจริง

ตามที่ผู้เสียหายแจ้งไว้จริง
โดยทรัพย์สินทั้งหมดยังอยู่ที่ห้องพัก

ซึ่งยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะเขาบอกแบบนี้
และคนขับรถรายนี้ให้การอ้างว่า
ไม่ทราบว่าจะติดต่อผู้เสียหายได้อย่างไร
ก็เลยเก็บทรัพย์สินไว้ในห้องพักก่อน

ถ้าเป็นคนไทยก็ยังพอจะคุยกันได้

หรือว่าเขาออกจากประเทศไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้

เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวคนขับไปที่ห้องพัก
เพื่อนำทรัพย์สินทั้งหมดส่งคืนให้กับผู้เสียหายทั้งสองคน

ส่งพนักงานสอบสวนสนห้วยขวาง
เจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุพิจารณาว่า
จะดำเนินคดีอย่างไรค่ะ